สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา

วันนี้แน่นอนฮะยังต้องการข้อความไลน์จากคุณผู้ชม

หรือว่าพิมพ์แอปไทยรัฐไปในโปรแกรมไลน์ของคุณผู้ชม

หลากหลายเรื่องราววันนี้มีมานำเสนอเสิร์ฟถึงบ้านเลย
มีมากมายจริงอย่างที่คุณชิสาบอก
ซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น

คุณผู้ชมครับตีกันแทบทุกวัน

โอ้โหนี่มุมานะจริง

มุมานะไล่ตีกันกลางถนนแบบนี้ครับ

อุ้มลูกสองคนตระเวนตามหาเมีย

จะขับรถลงน้ำฆ่าตัวตายพร้อมลูก

น้องกาแฟนักเรียนหญิงชั้นม

ที่มีอาการคล้ายถูกผีเข้า
ตอนนี้หมอปลาไปช่วยแล้ว

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

มาเลย
เอ้ากลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชม
ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิม
เรื่องราวข่าวสารเราก็มีเล่าสู่กันฟัง

โอ้โหเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่น

เหตุเกิดอยู่แถวจังหวัดปฐุมธานีฮะ

ว่าแล้วเป็นไง

ก็เพราะว่าอัดท้ายกับรถเมย์นั่น

เหมือนแบบเป็นเสียงของพี่หนุ่มกัญชัยเลย
แบบเดียวกันเลยเนี่ยฮะชนท้ายเข้าไปเต็มๆแบบเนี้ยฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ขณะที่เห็นแก๊งวัยรุ่นสองกลุ่มนะ
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์กันมากลุ่มละสองคันก็ซ้อนกันมานั่นแหละ
ขับขี่ปาดหน้ากันแล้วลักษณะเหมือนมีอาวุธด้วยอะ นี่
โอ้โหแล้วก็ไล่ฟันกันกลางถนนขับมอเตอร์ไซค์ไป
คนซ้อนหลังก็อ้าวทำท่าจะฟันจะฟันไป
บอกก็ มาดิก็มาดิ อีกฝั่งก็เอาก็ก็ก็จอดส เนี่ยค่ะ โอ้โห
จะได้ฟันถูก อีกฝั่งก็เอาอยากจะฟันให้ถูกก็ขับมาสิ เฮ้ยไม่ได้เอามันต้องหนีสิไม่จะมาจอดทำไมล่ะคุณ
เอาแต่อย่างนี้พอถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะฮะมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
แล้วก็มีข้อความเป็นวลีฮิตเอาไว้ด้วยนะ
บอกว่า บอกว่าถ้าพวกเองเกิดทันบางระจันคงไม่แตก
เออก็คงประชดแหละ ถ้าพาไปออกรบป่านนี้ไม่ต้องไปเสียสิทธิ์เสียอะไรให้ใคร ประชดสิครับ

คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกับคุณบอสนะคะซึ่งเป็นเจ้าของคลิป
เขาบอกว่าตัวเขาและพี่ชายเนี่ยขับรถกลับสระบุรีในเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น
ใช้เส้นทางถนนพหลโยธินนะคะเส้นนั้นรถเยอะ นะถนนเส้นใหญ่ด้วยนะพอขับเลยห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปได้ประมาณสักกิโลเมตรนึงเนี่ยจริง

ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังตู้ม คือตอนแรกคิดว่ายางแตกนะแต่พอหันไปดูอ้าวมันไม่ใช่นี่

มันเป็นวัยรุ่นปลาระเบิดแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ฟันกันนะคะ
ไล่ฟันกันยาวเลยอะยาวยังไงโอ้โหมาราธอนก็ยังยังอายนะบางทีอะเพราะเล่นมาตั้งแต่ตรงโรกระสาบ
ขับยาวกันไปเรื่อยไล่ฟันกันตั้งนานแล้วเกือบเกือบเกือบจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง

สุดท้ายพอมาถึงแถวบริเวณหน้ามธรรมศาสตร์รังสิตอีกฝ่ายหนึ่งพลาดท่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถเมย์อย่างจังดังกั้ม
โอ้โหแล้วก็ล้มกิ่งล้มหงายนอนเจ็บอยู่กับพื้นศึกนี้เลยจบลงรวมระยะทางที่แบบไล่ฟันกันมาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฟันกันมา
กิโลเมตรนะคุณผู้ชม โอ้แล้วมอเตอร์ไซค์ไงคุณผู้ชมถือว่าแปดกิโลก็ไกลนะ
เอามาให้ดูอย่างนี้ไม่ได้ให้ดูสะใจนะให้ดูเพื่อเตือนภัยกันน้องหนูดูไว้อย่าไปทำตาม
แล้วที่สำคัญคุณตำรวจต้องจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ

เจ้าดังเจ้าดังเถอะ โอ้
มึงเด้อ โอ้

เคโอเค อืม
อันนี้มาท่าตีกับผมอีกต่างหากนะครับเนี่ย

นามัศกาลหลวงพี่เจ้าค่ะ

เขาไม่เข้าใจอย่างว่าหลวงพี่ไปยังไงมายังไงเจ้าคะ

หลายคนเห็นคลิปนี้บอกโอ้โหเป็นหลวงพี่สุดห้าวคุณชนะ

ทำท่าทำทางเห็นไหมเป็นภาพโพสต์สมัยยุคเก้าศูนย์
แบบพระเอกเขาทำกันเลยเป็นที่มาของพระเอกเหรอ
นี่ไม่ใช่พระเอกแต่เป็นพระขับรถมายังไง
เป็นพระใส่สบงแล้วน่าจะทรงพร้อมบวกเลยทีเดียว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะคะ
พระสองรูปเนี่ยขับรถเก๋งทะเบียนอุดรธานีคันนี้มาเนี่ยค่ะ

ทีนี้คนที่เขาถ่ายคลิปเห็นว่าเป็นพระต่างถิ่น
แล้วมีท่าทีแปลกก็ด้วยความเป็นห่วงบรรยายแหละก็ไปสอบถามไง
แต่สุดท้ายโดนพระข่มขู่จะทำร้ายแล้วก็ท้าทายให้มาต่อยกันอีกอะ
แบบนี้ก็เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะแล้วไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม
แล้วมีลักษณะนะคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่ามีลักษณะเหมือนเมาเหล้ามาด้วย
โอ้โหหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรีบมาจัดการสอบสวนเพื่อไม่ให้ศาสนาเขามัวหมองนะครับ
แต่ดิฉันว่านะนี่คือพระเครื่องพระเครื่องเครื่องยนต์ด้วยโอ้มาพร้อมกับพระเครื่องเครื่องยนต์
เออโอ้มาเป็นรถเก๋งเลยอะ เออนี่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็พระเครื่องคืออะไรนะ คืออะไรคะ
มอเตอร์มั้ง อ๋อแล้วถ้าหากว่าเป็นพระง่วง อ่านอนดีกว่ามั้งคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ดีกว่าครับ
คุณผู้ชมฮะที่ลำปางมีหนุ่มคนหนึ่งเครียดตามหาเมีย
เมียหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วยังไงเครียดแล้วคลุ้มคลั่งเอาลูกนะฮะสองคนไปเป็นตัวประกันนะครับ
ไม่แล้วทำไมมันข้างอะไร เออให้มันแท่นเอาไปทางนู้นนะ ข้างกับเมียมันน่ะ
นี้รถตำรวจเต็มเนี่ยเดี๋ยวไปชนแหลกเลยนะ เขาอย่างความ
เนี่ยคุ้มคลั่งแล้วขับรถคันใหญ่คันนี้โอ้โหแล้วเร่งเครื่องทีน่ากลัวนะ

เร่งเครื่องแบบนี้กลัวจะเป็นอันตรายต่อเด็กที่ไปด้วยอะค่ะ
คนขับรถหกล้อคันนี้นะครับก็คือนายบอยนามสมมุติ
อายุยี่สิบห้าปีอาการแบบคุยไม่รู้เรื่องแล้วคลุมคลั่งฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกจับลูกตัวเองเป็นตัวประกัน
ก็คือลูกสาววัยแปดขวบและลูกชายวัยห้าขวบ
กำลังน่ารักเลยอะ พาขึ้นรถไปด้วย
แล้วขับออกจากบ้านของพ่อตาแม่ยายในอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
เพื่อไปตามหาเมีย เมียหายติดต่อไม่ได้ คือ ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ เอาเมียไปไหนอะ
โอ้โหตามหากันเลยแบบนี้
แต่ทีนี้ครับตำรวจสภห้างฉัดและกู้ภัยกว่าสี่สิบนาย
เจรจาก่อนตอนแรกแต่ไม่เป็นผล
นายคนนั้นยังคลุ้มคลั่งต่อแล้วขับรถออกไปตามถนนแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องขับรถไล่ตามไปเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรอะค่ะ
คือคุณผู้ชมการขับของเขาเนี่ยเป็นลักษณะขับขับจอดหยุดหยุด
เพื่อเจรจากันหลายครั้งนะ นี่ก็คือจุดหนึ่งที่เขาจอดนะ
ใช่ค่ะสุดท้ายนะนายบอยเนี่ยไปขับรถตรงที่เป็นแก้มลิงห้วยพร้าว
จุดนี้ค่ะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ลึกกว่าสิบเมตรเลยนะ
แล้วคุณดูค่ะเขายกดำขึ้นมาแล้วอะ
เป็นการประท้วง ก็นั่นสิยังไงล่ะ
ยกขึ้นมาอย่างนี้แสดงสัญลักษณ์ว่าประท้วง
มันไม่ใช่การยกไม้ยกมือประท้วงแบบนั้นไหมคุณชนะ
เขาก็ยกดำขึ้นมาก็อาจจะเหมือนกับบอกว่าอย่าให้ใครมายุ่ง

มันไม่ใช่แต่ฉันจะยกมือให้คุณหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย
เพราะเดี๋ยวฉันจะบอกว่าเขาเป็นการแสดงอาการว่าเหมือนกับว่า
ถ้าใครเข้ามานะเดี๋ยวเขาจะขับรถพุ่งลงน้ำให้ตายยกคันไปเลย
เอาอย่างนี้ครับสุดท้ายตำรวจต้องไปตามพ่อของนายบอยเนี่ย
มาคุยหน่อยคุณพ่อไปเจรจาที่นี่คุณพ่อไปแล้ว

คุณพ่อบอกใจเย็นลูกพ่อมาไม่มีอาวุธนะ
ค่อยคุยกันค่อยเจรจาเหมือนในหนังเป๊ะเลยครับ
อะคุณพ่อเจรจาหน่อย ไม่รู้เรื่องไม่เป็นผลพ่อกลับ มาบอกเออคุณตำรวจ เป็นไงอะ อ้าว
คุยกับลูกชายคนนี้ไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องการให้ตำรวจถอนกำลังออกไปก่อน
เพื่อความสบายใจของเขาคุณตำรวจพอจะทำให้พ่อได้ไหม
คุณตำรวจเห็นแบบนี้ในเมื่อยังพอคุยกันเข้าใจอยู่
ถ้าหากว่ายอมถอนกำลังแล้วจะหายคลุ้มคลั่ง

ตำรวจก็เลย ยก พลกลับ ไปหมดเลย ถอย ออกมานิดนึงถอยออกมานิดนึงเพื่อให้นายบอยเนี่ย

เอางี้พอนายบอยพอจะเริ่มสงบสติอารมณ์นะ
ก็ขับรถพาลูกทั้งสองกลับบ้านของตัวเอง

แล้วยังไงคนในครอบครัวก็ยังกลัวอยู่นะ

ก็ไปถามหาสาเหตุที่นายบอยคลุ้มคลั่งไง
แม่ของนายบอยเนี่ยบอกนะคะว่าเป็นเพราะเมียของนายบอยเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานซืน
หลังจากที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกที่โรงเรียนในตัวอำเภอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก่อนหน้านี้
ลูกทั้งสองเนี่ยลูกชายกับลูกสะพ้ายทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
เพราะปกติก็เห็นรักกันดีอยู่แต่ทางในบอยเนี่ยพยายามติดต่อหาเมียตัวเอง
แต่ติดต่อยังไงก็ไม่ได้ ด้วยความรักความคิดถึงความห่วงใย
ภรรยาก็เลยไม่หลับไม่นอนขับรถออกไปตามหาแล้วก็พาลูกสองคนไปด้วยนั่นแหละคุณ
โอ้โหเอาไปถามทางแม่ยายของนายบอย
งี้ก็บอกว่าลูกสาวของเธอไม่ได้มาบ้านนะ

เขาบอกอย่างนี้ว่านายบอยค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน
ไม่ฟังใครและน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินกันด้วย
ลูกสาวน่ะเคยหนีออกจากบ้านนายบอยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสี่ถึงห้าเดือนก่อน
แต่ญาติเกลี้ยกล่อมกลับมารักกันเถอะ
เห็นแก่ลูกสุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
เอาล่ะดูทรงแล้วปรับความเข้าใจกันยากแล้วล่ะ
ยากที่จะกลับมาคืนดี
แก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก
โอ้เศร้าเลยแนะนำซื้อใหม่ค่ะคุณชนะ
เอามันหมายถึงแก้วมันต้องซื้อใหม่ได้
แต่ความรักความผูกพันของคนมันไม่เหมือนกันนะ
สายสัมพันธ์มันร้าวแล้วมันก็ไม่สามารถเหมือนเดิม
แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ตามเป็นห่วงเด็กดีกว่านะ ค่อยเจรจากันดีกว่า
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นความคืบหน้าเล่ากันมาต่อเนื่อง
กรณีน้องกาแฟเด็กผู้หญิงที่มีอาการเหมือนผี
เข้าในห้องดนตรีล่าสุดหมอปลาไปหาแล้วนะคะ
พอหมอปลาไปถึงจับมือน้องสักพักน้องร้องไห้เลยค่ะคุณผู้ชม
อย่ามาเข้าเลยเอาคอยยืดนี่คอยคอยคอยจับน้องไว้นะ อะพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอ
หนูเห็นเขาไหม เขาอยู่ตรงไหน เห็นเขาไหม เขาอยู่ตรงไหนคะ อันนี้เมียหมอไม่ใช่ผี

แต่งชุดยังไงครับ ชุดเดิมเหรอ?
เขาเป็นใส่ชุดขาวค่ะ ใส่ชุดขาว ทั้งชุดไหม เหมือนเดิม เขายิ้ม
ให้หนูอยู่ไหมตอนเนี้ย ไม่ค่ะ

เขามีท่าทีที่กลัวหมอปลาหรือท้าทายหรือยังไงครับ

คือเขาร้องไห้เพราะว่าเขาเห็นวิญญาณผู้หญิงผมยาว
ยืนอยู่บริเวณภรรยาของหมอปลายืนอยู่อะคุณ

ไม่ได้กลัวเมียหมอปลานะแต่กลัว

ร้องอยู่สักพักแป๊บหน่อยแป๊บเดียวเท่านั้นเอง

ทีมงานนะนี่นักข่าวที่เขาไปด้วยนะ
อุ้มน้องกาแฟไปที่ห้องดนตรีไทยที่มีหิ้งพระ

ครูที่สอนดนตรีบอกว่าน้องจะอาการดีขึ้นถ้าพาไปที่นั่น
เอ้าทีมงานหมอปลาเขาก็ไปขออนุญาตผอก่อน

แต่ครูที่ดูแลห้องนั้นเขาบอกว่าไม่ให้เข้า

มาทำแบบนี้เดี๋ยวโรงเรียนเสียชื่อ

หมอปลาหัวเสียเลยหงุดหงิดหงุดหงิด
เอางี้เปลี่ยนเปลี่ยนที่ก็ได้

แต่ว่ากำแพงอยู่ติดกับโรงเรียน
ทำพิธีตรงนั้นก็ได้
แต่ให้น้องกาแฟหันหน้ามาทางโรงเรียน

เมื่อได้พิกัดในการทำพิธีแล้วนะคะ
หมอปลาก็เริ่มจากการโยนผ่าน
พานทองที่ญาติเตรียมมาขอขมาวิญญาณสัมภเวสี
โยนลงพื้นแล้วก็ทำลายเหยียบเหยียบเตะไปเลย

แล้วจากนั้นหมอปลาก็ใช้สายสินนี่แหละค่ะ
พันรอบศีรษะของน้อง
แล้วก็สวดคาถาทำน้ำมนต
เพื่อให้น้องเนี่ยได้ดื่มเพาะเข้าไปนะคะ
คุณผู้ชมน้องเนี่ยได้ดื่มน้ำน้ำมนต์เนี่ย

กลับมามีสติเหมือนเดิมค่ะ
มึงไปเข้าอีกูคนนั้นเลยนะผี
นะกูขอร้องกูมันไส้

และเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้โรงเรียนเสีย

เพราะโรงเรียนนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนจริงไหม

กาแฟ กาแฟกินหน่อยอ้าอ้าอ้าปากเลย อ้าปากเลยสหาย กาแฟ

เดี๋ยวหาแล้ว เวลาแก

เคละ กูหนาวแทนว่ะ กาแฟหนูโอเคขึ้นไหม กาแฟหนูเป็นไงบ้าง หืม เป็นไงบ้างลูก

เมื่อกี้รู้เรื่องไหมตอนที่ผีเข้าแล้วทำพิธีอย่างนี้รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้สบายใจแล้วใช่ไหมรู้สึกโล่งไหม คิดว่าตอนนี้หลุดแล้วไม่รู้เรื่องเลย

แต่หลังจากนี้ไปประมาณสี่
ห้าวันนะครับหนูจะอ่อนเพลียลูก จะปวดร้าวตามข้อตามกระดูก

ของบางอย่างให้น้องได้ยึดเหนียวเอาไว้ด้วยไม่รู้ไม่ได้บอก หมอปลาแกอุบเอาไว้ไม่บอกใครอะเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
อันนี้มันของคู่กันจริงขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องบนถนนไปขับบนทางเท้า
ไม่ได้นอกจากผิดกฎหมายแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุครับ
โอ้เอาไม่ได้มาซ้ำเติมนะ
แต่เอามาให้ดูกันเนี่ยฝากเตือนกันนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ฮะมาทางเท้าแบบนี้
โอ้โหเขาไม่ให้ขี่บนนั้นพี่
เข้าใจว่ารีบแต่คนอื่นเขาก็รอกันได้เห็นไหมเล่า
เนี่ยแล้วสุดท้ายพลาดท่าเกิดอุบัติเหตุ
ตัวเองเจ็บรถตัวเองเสียหายไม่พอ

เนี่ยฮะถ้าพูดภาษาชาวบ้านสวยด้วยครับ
มาของฉันดีมาโดนกระทบไปด้วย
ขอบคุณคลิปจากเฟซบุ๊คเฮียขับรถด้วยนะคะ
ก็เตือนภัยกันแล้วกันสำหรับใครใช้รถใช้ถนน
เรื่องนี้ค่ะทำเอาคุณแม่เนี่ยเดือดเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรคุณครูโทรมาตามลูกของคุณแม่เข้าเรียน
โทรมาแบบไม่ได้คุยกันสองคนไง
คุณครูเนี่ยเปิดลำโพงเพื่อนที่เรียนออนไลน์ด้วยกัน
ได้ยินหมดเลยว่าเหมือนโทรประจานอะ
แบบนี้คุณแม่ไม่พอใจอย่างหนักเลยค่ะ
อาจารย์ว่าเนี่ยโทรตามเลยโทรตามให้เด็กได้ยินเลย
ประจานก็จะได้เด็กก็จะได้รู้ว่าครูโทรตามจริงๆ
เข้าใจค่ะอาจารย์ตรงนั้นหนูเข้าใจ
รู้อาจารย์โทรหาหนูเนี่ยหนูก็รู้แล้วว่าอาจารย์โทรตามลูกหนู
แต่มันไม่จำเป็นต้องไปประจานเด็กคนนึงให้เพื่อนร่วมห้องได้ยินนี่คะ
ทุกครั้งอาจารย์โทรคุยกับหนูส่วนตัวอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้อาจารย์คือกำลังสอนเด็กแล้วโทรหาเด็ก
หาผู้ปกครองเด็กอีกคนนึงและกำลังต่อว่าอยู่ ถูกไหมคะ
เสียงอาจารย์ไม่ได้เหมือนทุกครั้งที่โทรหาหนูเลย
หนูดีใจทุกครั้งที่อาจารย์โทรบอกนะคะ แต่วันนี้อาจารย์เกี้ยวกาด
เกี่ยวกันแล้วหนูถามว่าอ้าวแล้วสรุปว่าอาจารย์เปิด

เพราะอาจารย์พูดแต่แรกว่าเนี่ยโทรตามให้เด็กได้ยินเลย
ให้เด็กทั้งห้องได้ยินเลยหนูก็มาเอกใจว่าอ้าว
และแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการประจานเด็กคนนึงนี่
หนูไม่ได้โทษอาจารย์หรอกค่ะ
ค่ะแล้ววันหลังคุณครูก็จะไม่โทรไปตามอีกแล้วเสียตังค์ด้วย โอ้
คลิปนี้กำลังโด่งดังและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แต่ยังอย่างนี้
มีไปสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งก็ ฝั่งผู้ปกครอง

เข้าข้างคุณครู ก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละ
เพราะยุคนี้สมัยนี้หลายโรงเรียนก็ยังเรียนออนไลน์
แล้วมันก็จะมีปัญหาที่เด็กนักเรียนไม่ได้เข้าเรียนบ้าง
คุณครูทำยังไงก็ต้องตามลูกศิษย์มาเรียน

แต่อาจจะเป็นวิธีการที่ทำให้คุณแม่ท่านนี้ไม่พอใจหรือเปล่า
ก็คือเหมือนกับกรณีที่คุณครูคนนี้นะคะ
เขาบอกเพื่อนว่าเพื่อนยังไม่มาเดี๋ยวครูโทรตาม
แล้วก็เปิดลำโพงให้ทุกคนได้ยินเลยว่าครูเนี่ยโทรตาม
ครับทีนี้คุณแม่มองว่ามันอาจจะเป็นการประจานหรือเปล่า
ทำให้เด็กอายหรือเปล่าก็เลยไม่พอใจแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ติดต่อไปยังคุณแม่ท่านนี้นะครับ
ก็คือนางสาวชะลิดาอภิบาลภูทร
เธออธิบายว่าตัวเธอเองมีความยินดี
และรู้สึกดีใจนะที่ครูโทรตามลูกสาวให้ไปเข้าเรียน
ซึ่งก็ไม่ได้เข้าข้างลูกสาว
หากทำผิดก็พร้อมที่จะยอมรับเธอบอกแบบนี้
แต่ในวันเกิดเหตุลูกสาวก็เข้าเรียนออนไลน์
แต่ระหว่างที่ครูเช็คชื่อลูกสาวกดเปิดไมโครโฟนไม่ทัน
ก็เลยทำให้ครูเข้าใจว่าลูกสาวไม่ได้เข้าเรียน
แต่สิ่งที่ไม่เข้าใจคือคุณแม่เขาบอกแบบนี้นะ
คือการที่ครูโทรมาหายแล้วไม่ยอมปิดไมโครโฟน
ซึ่งความเป็นจริงแล้วครูไม่ควรที่จะพูดแบบนี้
ในลักษณะที่ว่าเด็กนักเรียนยังอยู่ในห้องเรียนออนไลน์
มันเหมือนเป็นการประจานเด็กเขาว่าอย่างนั้นนะ
เหมือนกับเรื่องที่ไม่ควรเปิดเผยก็ไปเปิดเผย
มันก็อาจจะทำให้เด็กเขาอายก็ได้
ทีนี้ทีมงานของเราก็เลยติดต่อไปหาคุณครูบ้างค่ะ
ถามคุณครูเรื่องนี้มันเป็นยังไง
คุณครูบอกว่าตัวครูเองเนี่ยสอนหนังสือมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด

ปกติคุณครูเนี่ยก็บุคลิกเป็นคนแบบเสียงแข็งนิดนึง
นิสัยก็โผงผางหรือพูดจารักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
ครับแต่หลังจากเกิดเรื่องคุณครูเองก็ได้โทรศัพท์ไปหาคุณแม่แล้วก็ขอโทษ
พร้อมทั้งทำความเข้าใจกันแล้ว อันนี้เราก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่าย
จริงคุณแม่เขาก็มองในแง่มุมของความเป็นห่วงเป็นใยลูก
คุณครูเองก็อาจจะไม่ได้คิดถึงขั้นว่ามันเป็นการประจานไง
แค่จะบอกว่าเอออยากจะให้ทุกคนมาเรียนเด็กทุกคนดูไว้
ถ้าใครไม่มาครูจะโทรนะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เอาเป็นว่าค่อยทำความเข้าใจกันนะคะ ครับคุณชิสา
คุณพูดสรุปได้ดีดิฉันมีลูกเรียนออนไลน์คุณตาคุณยายช่วยดูแลอยู่
คุณมีลูกคุณจะส่งลูกไปเรียนยังไง อะคุณผู้ชมฮะ
เรามาเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุกันนะครับ
เรื่องนี้ก่อนต้องรีบเตือนภัยเวลาน้อย
เอาเรื่องของการเตือนภัยรถมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนเลนคุณผู้ชมครับ
เปลี่ยนเลนไม่ดีผิดจังหวะโอ้โหเกือบจะต้องเปลี่ยนชีวิตไปเลยนะครับ
อย่างที่ผมบอกเลยไหมเปลี่ยนเลนเปลี่ยนไม่ดีชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ

เกือบไปแล้วครับโอ้โหแต่เอาล่ะล้มอย่างเงี้ก็ได้รับอุบัติเหตุอยู่ดีอะเนาะ

อะตรงเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้มันเป็นเส้นมอเตอร์เวย์แหละ

ที่จะไปพัฒนาการได้ตรงนี้นะเออนี่เห็นไหมเส้นนี้ออกซ้ายไปพัฒนาการ
คือเรื่องของเรื่องล่ะรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหน้าน่ะเขาอยู่เลนขวาสุด
แต่ลักษณะเหมือนประมาณว่าอาจเตรียมจะเปลี่ยนเลนเพื่อจะเข้าซ้าย
ซึ่งจะเข้าซอยอะไรอันนี้เราก็ไม่ทราบได้
แต่รถกระบะเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ทันเห็นหรอก
โอ้โหสุดท้ายไปสะกิดกันพอดี ก็เท่าที่เห็นนะรถกระบะเขาอยู่ตรงเลนของเขาจริงๆเลยนะ โอ้โห
แต่ขณะเดียวกันรถมอเตอร์ไซค์ต่างหากที่ไปเบียดอันนี้ยังไม่ได้ตัดสินว่าใครถูก
ใครผิดนะ ถูกต้อง ดูกันตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ก็ไม่โทษใครแต่อยากให้ดูเอาไว้ว่าไม่ว่าคุณจะขับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ตาม
ให้สัญญาณไฟให้สัญญาณจราจรนิดนึงจะเลี้ยวจะเปลี่ยนเลนยังไง
จากเปิดไฟสัญญาณจราจรก็ต้องเว้นระยะเวลาและระยะห่างด้วยนิดนึง
ป้องกันเอาไว้นะคุณผู้ชม อีกเหตุการณ์เตือนภัยหนึ่งค่ะ
ใครคิดว่าการปั่นจักรยานนั้นจะปลอดภัยบางทีเนี่ยคุณมันก็เกิดอุบัติเหตุได้แบบนี้ค่ะ
เอาหนูโอ้ยน่าสงสารนี่ดิ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากคุณผู้ชม ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้บันทึกภาพของหนูน้อยคนหนึ่งที่ปั่นจักรยานมา
อยู่ฝั่งขวาของกล้อง ขับมาอยู่ดีดีคงตกใจเสียงบีบแตรหรือยังไง

เอางี้เอางี้ผมก็คนนึงที่ปั่นจักรยานในซอยบ้านตัวเอง
แล้วคือมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ
เกือบครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมการปั่นจักรยานเวลามีรถใหญ่มาด้านหลัง

มือสั่นปั๊บมันจะออกซ้ายออกขวาเราไม่มีทางรู้เลย
ถ้าเป็นภาษาบ้านที่ฉันมันจะสงอกสแงก

เด็กคนนี้น้องคนนี้ผมเห็นใจ
น้องเขาคงสงอกสแงกอย่างที่คุณชิสาบอก

โอ้ฉันเข้าป่าเลยดีกว่า
เบี่ยงลงข้างทางไปให้สุดหยุดตรงที่ป่าไป
ไม่ได้ตั้งใจหรอกสงสารน้องเขา
แล้วอีกคนนึงที่น่าเห็นใจคือคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคุณชนะ

ถ้าหากว่าใกล้อีกนิดเดียวเนี่ยโอ้โหชนไปเลยนะเนี่ย
งั้นทำไงดีปั่นจักรยานถ้าเกิดมีรถมาข้างหลัง
จอดเลยจอดข้างทางให้เขาผ่านไปก่อน
อันนี้เรื่องจริงผมก็ทำนะเพื่อความปลอดภัยสบายใจ
มันเป็นถนนซอยแคบแบบนี้ด้วย ใช่ไหมยิ่งถ้ามันเล็ก
แล้วก็ปล่อยให้เขาไปก่อนแล้วเราค่อยตามไปทีหลังนะ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ

ในคู่กัดสะบัดข่าว

บางทีเดินอยู่ริมถนนดีต้องระวังเดี๋ยวโดน
อ้าวล้อแบบไหนอะ ไม่ได้ล้อเล่นนะ

เห็นไหมดูผู้หญิงคนนี้นะเดินเดินอยู่มีคนตะโกนบอก
ป้ามาระวังโดนล้อป้าหันมาบอกเฮ้ยใครมาเรียกป้าบ้าเหรอให้เรียกพี่สิ
มาโดนล้ออะไรฉันเดินเฉยไม่เห็นจะต้องกลัวโดนล้อ
โอ๊ยป้ามันไม่ใช่ล้อแบบนั้นไม่ได้ล้อว่าเป็นป้าแต่ล้อ
แต่บอกว่าล้อมันกำลังกลิ้งมาหาป้า
ไง โอ้โหแล้วมันมาจริงคุณผู้ชม
น่ากลัวมากเลยครับล้อมันหลุดมาอย่างนี้
แล้วมันไม่ไม่มีทิศทางเลยนะ ถูกคุณแล้วมัน
มันดิ่งมาหาป้าเลยเอาอย่างนี้เถอะ โอ้โหยังดีนะหลบทันอะ
ถ้าเกิดว่าโดนไปเต็มแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
จากป้าแล้วเป็นห่วงรถคันที่ล้อหลุดอะ เออ
มันคันไหนอะแล้วมันขับไปได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิแล้วร้านค้าแถวนั้นน่ะ
ได้รับความเสียหายด้วยหรือเปล่าอันนี้
น่าสนใจจริง แต่อย่าง นี้ละกันรถยนต์นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถใหญ่ผมก็ฝากเตือนไว้งั้นแหละก็ต้องตรวจสอบ
แต่ว่าไม่ได้ว่ามาว่าหรือว่าตำหนิอะไรกันแต่ถ้ารถใหญ่เป็นไปได้ก่อนเอาออกมาขับ
เช็คสภาพกันก่อนดูกันให้ดี
ใช่เพราะว่ารถใหญ่เนี่ยแน่นอนแหละใช้งานหนักจริง
ว่าจะเป็นการขนของหรือว่าระยะทางในการเดินทาง
เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์อาจจะสึกหล่อได้ง่าย

ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการและทุกข้อความที่ส่งมาดีต่อใจมาก
ขอบคุณมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะฝากลากันไปด้วย
ลีลาการเล่นเปียโนของหนุ่มน้อยคนนี้พริ้วจริงเลยค่ะ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ